เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
หญิงวัยสี่สิบปีก่อนหน้านี้ค่ะในช่วงวัยรุ่นนะคะ
เธอเสพยาเสพติดจนมีอาการทางประสาท
จากนั้นนะคะเวลาเนี่ยล่วงมาหลายปีนะคะ

ว่างปลาสิ่งของออกมาจากบ้านนะคะ

ต่อยตาลูกชายคนโตด้วยอายุแปดขวบ
เจ้าหน้าที่หลังจากได้รับแจ้งรีบเข้าไปในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เกลี้ยกล่อมใช้เวลาไม่นาน
เกลี้ยกล่อมจนสามารถเข้าไปในบ้าน
และพาเด็กสามคนที่ถูกขังออกมาได้นะคะ

ซึ่งตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
รีบเข้าไปเลยนะคะพร้อมกับทีมอาสากู้ภัย
มูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัฐ
พอไปถึงไปพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมหญิงวัยสี่สิบปี
ป่วยเป็นโรคประสาทอาการกำเริบ
เพื่อให้เปิดประตูบ้านเข้าไปช่วยเหลือเด็กสามคน
เพราะเห็นว่าเด็กสามคนถูกขังไว้ในบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
เกลี้ยกล่อมหญิงสาวคนนี้สำเร็จเธอยอมเปิดประตู

ไปเอาตัวเด็กสามคนออกมาจากบ้านทันที
แล้วเข้าควบคุมตัวหญิงอายุ สี่สิบ ปี ที่มีอาการโรคประสาทกำเริบ จากการสอบสวนทราบว่าเด็กทั้งสามคนเป็นหญิงเป็นลูกของหญิงที่ป่วยเป็นโรค

คนรองเนี่ยเป็นผู้ชายเหมือนกันห้าขวบนะคะ
ส่วนคนเล็กเป็นผู้หญิงอายุหนึ่งขวบกว่าเอง
เจ้าหน้าที่พบว่าลูกชายคนโต
ถูกแม่ชกเข้าที่เบ้าตาซ้ายด้วยนะคะ

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพร้อมควบคุมตัวแม่ขึ้นรถ
เพื่อไปให้แพทย์รักษาต่อไปค่ะ

ว่าแม่ของเด็กมีอาการทางประสาท

เห็นว่าแม่คนนี้มีอาการทางประสาท

เห็นว่าอาการค่อนข้างรุนแรงมากขึ้น

แล้วยังเห็นขังลูกไว้ในบ้านด้วย

รวมทั้งยังโยนโทรทัศน์

โดยอาการจนรุนแรงมากขึ้น

ก็คือการทำร้ายลูกของตัวเอง

และเกรงว่าเด็กที่อยู่ในบ้านจะไม่ปลอดภัย

วันละสามวันสามคืนเลย ไม่อยู่กำลังกลับมา ฮะ โอ้ไม่ได้นอนเลยนะ ตั้งแต่สงกรานต์เขาไม่ได้นอนเลยนะ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้ว ทั้งวันทั้งคืนเลย เดือดร้อนไหมครับเนี่ยเดือดร้อน เป็นอย่างนี้มา นานแล้วหลายปีแล้วนะ เอาแล้วพ่อพ่อของครอบครัวนี้

พ่อของเด็กหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแบบนี้
เดินทางมารับตัวลูกทั้งสามคน
แล้วก็พากลับบ้านพักที่เกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วก็บอกจะเลี้ยงดูลูกต่อไปนะคะ

ตัวพ่อเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ก็เลยต้องปล่อยให้พันรยาอยู่กับลูกทั้งสามคน
จนกระทั่งมันมีอาการกำเริบและอารวาส

หลังจากนี้จะไปปรึกษากับแพทย์ค่ะ
เพื่อรักษาอาการป่วยของภรรยาให้หาย
แล้วก็จะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเหมือนเดิมค่ะ